คุณผู้ชมค่ะจากนางร้ายพี่เป้ยปานวาดเนี่ยมาต่อบ้านนี้ดีกว่า
เห็นแล้วเสียวสลังวาบเลยนะคะ
พี่หนุ่มกัญชัยคุณค่ะด้วยความว่าภรรยาเขาก็เคยรับบทนางร้ายเหมือนกันใช่ไหม
แต่ในชีวิตจริงบอกเลยว่าเจอพี่เมย์เจอฉากนี้เข้าไปฟาดแบบไม่ยั้ง
งานนี้หนุ่มกัญชัยมีหนาวแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
คือเป็นการฟาดเหมือนเป็นลูกโป่งลูกบอลอย่างนี้ข้างในมีขนมไง
ให้น้องแล้วก็เด็กน้องมายูในงานนะคะให้ได้กินกัน
นี่แค่กิจกรรมสันทนาการให้เด็กนะ

เพื่อเอาให้ขนมเด็กออกมาได้เยอะนะคะ
แล้วโฟกัสที่เด็กในงานคุณผู้ชมค่ะ

เออแต่ดูเหมือนจะไม่ทันแล้วแม่

ไปดูคอมเมนต์เพื่อนดาราเข้ามาแซวกันหน่อยค่ะ
คู่สามีภรรยาเอมมี่ซีเข้ามาทั้งคู่เลย
พี่ซีบอกว่าแหม่หน้าตาจริงจังมาก

คิดเลยว่าถ้าพี่หนุ่มกัญชัยไปอยู่ตรงนั้น
จะเป็นยังไง ฟาดไม่ยั้งนะคอมเมนต์จากเพื่อนดารายังเบาะนะคุณผู้ชม
แต่ว่าชาวเน็ตพากันประสานเสียงเลย
ส่งความห่วงใยแล้วก็ถือโอกาสนี้

ว่าพี่หนุ่มพี่หนุ่มจ๋าพี่หนุ่มอย่าดื้อนะ

บางคนบอกว่าเห็นแล้วนึกถึงแต่หน้าพี่หนุ่มอย่างเดียวเลย
อยากจะเปลี่ยนไอ้ลูกโป่งบอลลูนนั้นเป็นหน้าพี่หนุ่มคือฟิลมันได้
แซวบอกว่าแม่ฟาดมากฟาดของจริง
ไม่รู้ไปโกรธใครมานะคุณผู้ชมนะ

เห็นภาพแม่ตอนแม่เล่นละครลอยกลับมาเลย
เออรับบทนางร้ายป้ายแดงอีกครั้งดีก็จะดีเหมือนกันนะหลายคนแซวนะ
บอกว่าอยากให้แม่กลับคัมแบ็คมาอีกนะ

ทำไมเหรอเป็นเวอร์ชั่นใหม่เหรอ?
แต่ว่าพี่เมย์สวยเสมอนะคะ
จริงอยากเห็นพี่หนุ่มกัญชัยเล่นละครกับพี่เมย์อีกรอบนึงนะ